นักท่องเที่ยวที่เดินทางไปเที่ยวที่เกาะเสม็ด

พอไปถึงท่าเรือที่จะข้ามฝั่งไปเกาะเสม็ด
เท่าไหร่รู้ไหมครับ สามร้อยสามสิบ บาทต่อคน เท่าไหร่คะ โอ้
นักท่องเที่ยวบอกโอ้โหมันแพงไปหรือเปล่า
ทีนี้นักท่องเที่ยวที่พอรู้ข่าวกระจายข่าวกันไป
ก็มีการยกเลิกทริปกันเพียบเลยนะครับ
ทีนี้ทางนายกท่องเที่ยวเกาะเสม็ดชี้แจงบอกว่า
ไม่ได้บังคับให้มีการตรวจที่ท่าเรือ

ให้นำผลมาแสดงภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะครับ
คือผลกระทบจากมาตรการขึ้นเกาะเสม็ดนะฮะ
ก็แน่นอนส่งผลต่อนักท่องเที่ยว

อย่างนางสาวปฏิดาลิ้มประสิทธิ์นะครับ
ได้พานักท่องเที่ยวชาวสวีเดนสิบคน

ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ทีนี้พอไปถึงท่าเรือแล้ว เปลี่ยนใจคุณยกเลิกทริปทั้งหมดเลย เมื่อเจอว่า
ต้องเสียเงินตรวจ เอ ที เค คนละ สามร้อยสามสิบ บาท อ้าวคูณไปสิ สิบ คนก็ สามพันสามร้อย บาท นี่ต้องมาเสีย ตรงนี้อีกนะฮะ ทั้งๆที่ทุกคนเนี่ยต่างก็ฉีดวัคซีนมาครบ สอง เข็มนะครับค่ะ อืม
ขณะที่ผู้บริหารท่าเรือเฟอรี่เกาะแก้วพิษดาร
ท่าเรือเพคือนางทาราบุญก่อเกื้อบอกว่า
ตอนนี้ผู้ประกอบการก็รับภาระหนักแบก
บอกว่าขาดทุนทุกวันวันละนับหมื่นบาทอยู่แล้ว
เพราะนักท่องเที่ยวยกเลิกทริปเกือบทั้งหมด

เช่นเดียวกับนางชะลิตาสกุลอุ่นทรัพย์ผู้ประกอบการท่องเที่ยวเกาะเสม็ด
ท่าเรือเทศบาลตำบลเพก็เปิดเผยเหมือนกันบอกว่านักท่องเที่ยวไม่พอใจเลย

ขณะที่นายกสมาคมผู้ประกอบการเรือนำเที่ยวเกาะเสม็ด
นายยานยนต์อรุณเวชเศษบอกว่าเจอมาตรการนี้เข้าโอ้ยกุมขมับฮะ
นักท่องเที่ยวหนีหมดจนท่าเรือแทบร้าง
ผู้ประกอบการต้องทนแบกภาระขาดทุนอย่างหนักเหมือนกันนะครับ
ทีนี้ครับนายกสมาคมท่องเที่ยวเกาะเสม็ด
ก็คือนางสรินทิพย์ทัพมงคลทรัพย์

บอกว่าจริงแล้วจุดตรวจที่ตั้งอยู่ที่เทศบาลเพเนี่ย
ที่เสียค่าตรวจ สามร้อยสามสิบ บาทนั้น
โดยบุคลากรทางการแพทย์เป็นผู้ตรวจให้
และมีการขออนุญาตอย่างถูกต้อง
โดยนักท่องเที่ยวจะเลือกตรวจที่นี่

หรือไปตรวจที่อื่นก็ได้ไม่มีการบังคับ
ต้องไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงหรือสามวัน
แล้วนำหลักฐานทั้งหมดมาแสดงให้กับเจ้าหน้าที่ได้ดู

เพราะบางคนบอกว่าถ้าเราซื้อมาตรวจเอง
มันอาจจะถูกกว่า สามร้อยสามสิบ หรือเปล่า
หรือเคยตรวจมาแล้วเอาผลมาแสดงให้ดูได้ไหม